มาดูความเดือดร้อนของเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมซอยค่ะ
เพราะว่ามีบ้านหลังนึงนะคะปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ใหญ่มากอะค่ะพี่อุ๋ย
กิ่งก้านสาขาก็แผ่ออกมาลุกล้ำไปที่ถนนนะคะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ

แต่ยังแก้ปัญหาให้ไม่ได้สักทีเนี่ยเราก็จำลองภาพให้ดูว่าเป็นลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูภาพเพราะว่าคือคนที่อยู่แถวตรงนั้นเขาถึงขั้นทนไม่ไหว
แจ้งเขตไปแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขตก็มาแล้ว แล้วก็เขาก็ไปคุยกับผมแล้ว
เขาก็บอกว่าไม่สามารถจัดการได้ เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องขนาดตำรวจมาเอาทหารมาก็ยังไม่ยอมให้ตัดนะครับ
เหตุเกิดที่บุญวิถีสามสองนะ เนี่ย
แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่ามันไม่ใช่แค่กิ่งก้านของต้นไม้ที่ล้ำออกมาบนถนน
มันมีแผ่นป้ายมีรังโฟมมีอะไรเนี่ยค่ะ
ห้อยอยู่เต็มไปหมดแบบนี้ค่ะเต็มเลย
แล้วคนที่เขากังวลใจคนที่ต้องผ่านไปผ่านมา
เขาบอกว่ามันคือสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ถ้ามันเกิดเพลิงไหม้เกิดอะไรขึ้นมามันจะหนักนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
อยู่ในซอยปุณวิถีสามสิบสองเขตพระขนงกรุงเทพ
นี่นะคะก็อุ้ยก็ชัดเลยที่ลุกล้ำออกมานะคะกิ่งก้านต้นไม้
ก็เกือบเกือบเลนหนึ่งของถนนนะเนาะคุณผู้ชมค่ะ
รถที่สัญจรไปมาก็ต้องเบี่ยงหลบ
ถ้าสวนกันสองคันนี่ก็ต้องชะลอให้คันหนึ่งผ่านไปก่อน

ให้ข้อมูลว่าเขาอยู่หมู่บ้านนี้มา ยี่สิบ กว่าปี
เมื่อสิบปีก่อนเพื่อนบ้านหลังนี้ก็ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้าน
ตอนนั้นยังไม่กระทบอะไร
ปีมานี้ต้นไม้มันเริ่มใหญ่ขึ้น
แต่กิ่งก้านสาขาลุกล้ำออกมาบนถนน
แค่นั้นยังไม่พอมันมีป้ายอะไรก็ไม่รู้
ห้อยเต็มไปหมดเลยอะค่ะหนึ่งก็คือแน่นอนมันรกสายตามันดูไม่เป็นระเบียบนะคะ
ชาวบ้านเคยลอง พยายาม ไปคุย กับเจ้าของบ้านแล้ว แต่ไม่เป็น ผลก็เลยตัดสินใจที่ที่ผมอธิบาย คลิปละ คลิปไว้เยอะละ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยแต่เจ้าของบ้านโยนข้าวของใส่เจ้าหน้าที่ไปอีก
ทุกวันนี้คนที่อยู่ในซอยทำอะไรไม่ได้ได้แต่ทำใจไม่รู้จะทำยังไงต่อ
มา เยอะขึ้นเยอะขึ้น ผมก็พยายาม แจ้งเจ้าที่ เขตนะครับว่า ให้มาจัดการมาดู อะไรอย่างเงี้ย ก็แจ้งทุกช่องทางทั้งไปแจ้งกับเขตตรงโทรสักสี่ห้าปีที่แล้วครับมันเริ่มล้ำมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นผมก็พยายามแจ้งเจ้าที่เขตนะครับว่าให้มาจัดการมาดูอะไรอย่างเงี้ย ก็แจ้งทุกช่องทางทั้งไปก็หวัง ว่าการโพสต์ในโลกโซเชียล อาจจะพอช่วยได้บ้างเพราะนี่คือที่พึ่ง สุดท้ายแล้ว จริงๆ
เขตตรงโทรไปแจ้ง แล้วก็ แจ้งผ่านช่องทางของอาจารย์ชัชชาติทัฟฟี่ฟองดูก็แจ้งไป แล้วก็ผลที่ได้ก็คือ ไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้ เคยคุยกับพี่เจ้าที่เขตนะครับว่าเขาก็บอกว่าเออเจ้าของบ้านไม่ยอมคุยกันก็ไม่ยอม แล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย ต่อต้านก็เลยทำอะไรไม่ได้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเหมือนกันเลยบอกไม่ต้องห่วงเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวก็น่าจะมีความคืบหน้าในการแก้ปัญหา
เนี่ยค่ะเหมือนเจ้าของโพสต์บอกว่าโพสต์ไปวันเดียวเห็นผลทันตาค่ะ
วันนี้สำนักงานเขตพระโขนงพร้อมด้วยตำรวจสนพระโขนงไปพูดคุยเจรจากับเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ
เป็นผู้หญิงคนนึงอะค่ะ ก็ไปคุยว่าขอรื้อต้นไม้ได้ไหมมันรุกล้ำพื้นที่สาธารณะนะ
เจ้าของบ้านไม่ให้ความร่วมมือไม่อนุญาตให้ตัดต้นไม้ให้เหตุผลว่า ก็เนี่ยต้องปลูกต้นไม้ ต้องหาต้นไม้หาอะไรมาปิดหน้าบ้านกลัวมีคนบุกรุก กลัวมีโจรมีขโมยเข้าบ้าน เลยต้องเนี่ยปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆให้มันแผ่กิ่งก้านสาขาคลุมบ้านเอาไว้เลยป้ายเป้ยอะไรก็มาติดมาห้อยเอาไว้กลัวโจรกลัวคนร้ายค่ะเพราะว่าเจ้าของบ้านบอกว่า
อยู่กับแม่ที่อายุเยอะแล้วกลัวจะไม่ปลอดภัย เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตก็บอกว่าแหมมันก็มีการร้อง เรียนมาหลายครั้ง พอเจรจา ทีไรก็เนี่ยมันก็ไม่เป็นผล มันมี การปะทะคารม กับเจ้าของบ้านตลอด ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้ก็คือ กิ่งไม้หรืออะไรก็ตามที่มัฝ่ายรักษา ความสะอาดฝ่ายเทศกิจ ฝ่ายพัฒนา ชุมชนฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่าย สิ่งแวดล้อมครับ นยื่นออกมา นอก ตัวบ้านนะคะ อะไร ที่มันอยู่ นอกตัว บ้าน อย่างเรื่องร้องเรียนเนี่ยในกรณีที่
ที่ก็เลยตัดเลย แต่หลังจากนี้ก็จะค่อยๆมาตรวจสอบเป็นระยะระยะเพราะไม่รู้ว่าจะยื่นออกมาอีกเมื่อไหร่อะค่ะ คุณป้าคุณป้าเขาก็มีเหตุผลของเขา ต้นไม้ต้นเนี้ยเขาใช้เป็นที่บังเพราะมีคนสอดแนมเขา นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ้านเขาไม่มีรั้วเขาก็เลยอาศัยว่าต้นไม้นี่เป็นรั้วนะฮะนี่เขาก็มีเหตุผลของเขานะฮะ ทีนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์นะคะใครปลูกต้นไม้ริมแนวรั้วบ้านนะคะก็ต้อง
ตรวจสอบว่ากิ่งก้านมันรุกล้ำออกไปในพื้นที่สาธารณะหรือว่าในถนนหรือว่า รบกวนเพื่อนบ้านหรือเปล่าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นปัญหานะคะแต่เหตุการณ์นี้ก็คือตัดละตัดที่มันลุกล้ำออกมาแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปดูให้เรื่อยๆ ครับ อ่า